ยาเสพติดเป็นปัญหาที่อยู่คู่สังคมไทยมานานจริง
เราก็คาดหวังเหลือเกินนะคะว่ามันจะหายไปให้ได้ในที่สุด
เพราะว่ามียาเสพติดทีไรมีแต่เรื่องเศร้ามีแต่เรื่องแย่ทั้งนั้นเลยค่ะ
ล่าสุดพิศนุโลกนะคะชายคนนึงคลุ้มคลั่งใช้มีดขอน
หน่ำฟันแม่จนบาดเจ็บสาหัสนะคะ
สาเหตุก็คือว่าขอเงินแม่สองร้อยจะเอาไปซื้อยา

โกรธแม่เอามีดไล่ฟันแม่จนเกือบตายค่ะ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณวิมลวันธรรมภักดีนะคะ
ตำรวจภูทรนครไทยและเจ้าหน้าที่กู้ภัย
เข้าช่วยเหลือนางสุทัศน์ปานคำอายุเจ็ดสิบปี
หลังได้รับแจ้งว่าถูกนายเรวัตบุญศรีมาศอายุห้าสิบปีลูกชายในไส้
ใช้มีดฟันตามร่างกายได้รับบาดเจ็บ
บริเวณใบหน้าหนึ่งแผลแขนซ้ายสองแผล
แขนขวาหนึ่งแผลและบริเวณหัวไหล่อีกหนึ่งแผล
นอนจมกองเลือดอาการสาหัส
ไม่ห่างกันพบนายเรวัตอยู่ในอาการคลุมคลั่งยืนจังก้า
ถือมีดขอที่ใช้ในการก่อเหตุ
ตำรวจจึงควบคุมตัวไปสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรนครไทย
นายเรวัตให้การรับสารภาพว่าสาเหตุที่ต้องฟันแม่ตัวเอง
เพราะขอเงินไปซื้อยาเสพติดแต่แม่ไม่ให้
ทำให้เกิดบันดาลโทสะเพราะเสพยามากกว่าสามสิบปี สาเหตุเพราะอะไร ขอตังค์ไม่ได้ครับ ขอตังค์นี่คือขอจะเอาเงินไปทำอะไร ไปใช้นี่แหละครับไปซื้อยาไอยามาแหละครับ อ๋อเราเราติดยาใช่ไหม ก็ไม่เชิงติดนะครับคือถ้าหากว่ามีก็เสพครับถ้าไม่มีก็ไม่เสพ
นางบัววันจันเรืองอายุห้าสิบเจ็ดปีป้าของผู้ก่อเหตุ

บอกว่านายเรวัตมาขอเงินตัวเอง

เลยบอกให้ช่วยกันทำงานแลกเงินทำให้นายเรวัตโกรธมาก
จึงกลับไปที่บ้านเพื่อขอเงินนางสุทัศน์สองร้อยบาทแต่ก็ไม่ได้อีก
จึงใช้มีดฟันแม่ของตัวเอง ส่วนมีดที่คนร้ายใช้ก่อเหตุ
นางสุทัศน์ผู้บาดเจ็บมาขอไปก่อนเกิดเหตุหนึ่งวันเพราะเกรงว่านายเรวัตจะนำไปทำร้ายคนในบ้าน
แต่สุดท้ายก็มาถูกทำร้ายเสียเองอีกทั้งก่อนเกิดเหตุเป็นเวลาสามวัน
นายเรวัตมีอาการคลุมคลั่งตาขวางนั่งพูดและยิ้มอยู่คนเดียว
เพราะขาดยาเสพติดทำให้คนในบ้านหวาดภาวะไม่มีใครกล้าอยู่ด้วย
โชคดีที่วันเกิดเหตุลูกชายมาเห็นเหตุการณ์และเข้ามาช่วยเหลือ
ทำให้นางสุทัศน์มีโอกาสหลบหนีไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน
มันทำหลายครั้งแล้วหลายรอบแล้วหลายหลายรอบยังไงบ้างคะ
ก็คือมันมันก็ฆ่าแม่ค่ะทั้งแรกก็แทงป้าเนี่ยไส้ลำไส้ขาดไปต่อลำไส้มาเนี่ย
แล้วก็มาฟันน้าผู้ใหญ่มีดนั่นแหละมันเอามีดนั่นแหละจิ้มจนไส้ลำไส้ใหญ่ขาด
แล้วก็มาพี่ชายของแม่เขานี่ แล้วก็มาแม่เขาเนี่ยสองรอบแล้วแม่เขาโดนสองรอบแล้ว
เป็นครั้งที่สี่แล้วจ้ะครั้งที่สี่แล้วเนี่ยที่เขาเป็นเนี่ย
ก็เลยป้าโมโหบอกว่าฆ่ามันเลยให้มันเผาก่อนแม่มันเลยว่าอย่างนี้แหละวันนี้
ตำรวจก็ไม่มาสักที อืม ตอนนี้ผมผมจะเข้ามาช่วยครับ
ฟันอยู่ พอพอผมไปเขาก็ ผมถือมีดมาด้วยไงครับ
เขาก็จะวิ่งมาฟันกับผม ผมก็นู่นเขาก็วิ่งมาฟันผม
ผมก็ล่อไปตรงสามแยกข้างนอกนะครับเขารับยาอยู่
เขาก็ติดยาด้วยครับ ทั้งกัญชาทั้งยาบ้าทั้งอะไร หลายอย่าง
นายเรวัตก่อเหตุทำร้ายร่างกายคนในครอบครัวและเพื่อนบ้านมากว่า ยี่สิบ ปี
ใช้มีดฟันแขนและหูของพ่อแม่ใช้มีดแทงนางบัววันซึ่งมีศักดิ์เป็นป้า
จนลำไส้ทะลักและต้องตัดทิ้งทำร้ายเด็กอายุหกขวบจนได้รับบาดเจ็บ
และล่าสุดใช้มีดฟันแม่ของตัวเองจนอาการบาดเจ็บสาหัส
ส่วนนายเรวัตหลังถูกควบคุมตัวไปยังสถานีตำรวจภูทรนนไทยเพื่อสงบสติอารมณ์
ตอนนี้ไม่คลุมคลั่งและทราบอาการของนางสุทัศน์มารดาแล้ว
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาเสพยาบ้าและพยายามฆ่าบุพการี
และเตรียมคุมตัวไปฝากขังที่เรือนจำกลางพิศนุโลกในวันพรุ่งนี้
ชนะสมบูรณ์ถ่ายภาพ วิมลวรรณธรรมภักดี รายงาน